คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องคนหนึ่งเป็นเด็กนักเรียนชายอยู่ชั้นมสามที่จันทบุรี
ก็มาร้องขอความช่วยเหลือทางคดีกับคุณกันจอมพลัง
เพราะคดีของลูกชายที่แจ้งความเอาไว้เนี่ยมันไม่คืบหน้าเลยนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อปลายมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ลูกชายเนี่ยทนทุกข์ทรมานมาสามปี
เพราะถูกเพื่อนรุ่นพี่ที่โรงเรียนเนี่ยซ้อมนะซ้อมครั้งแล้วครั้ง
เด็กก็ไม่กล้าบอกเพราะถูกข่มขู่
ถ้าไปบอกครูบอกอาจารย์เนี่ยหรือไปบอกใครก็แล้วแต่
เดี๋ยวจะเอาให้ตายจะเอาให้หนักกว่านี้อีก
โดนมาเรื่อยจนแบบแทบจะเป็นซึมเศร้าอะ
สุดท้ายน้องเนี่ยถึงตัดสินใจเนี่ยมาบอกพ่อกับแม่
มีคลิปหลักฐานมาให้พ่อกับแม่ดู
ทุกผู้ชมดูหน่อยนะฮะว่าน้องเนี่ยโดนยังไงบ้างนะครับ

เริ่มต้นคลิปนะครับคือน้องที่นั่งอยู่ก็จะโดนอีก
เตะทั้งต่อยเอาสายยางฟาดนะครับ
คือต้องขออนุญาตทำภาพแบบหยุดเอาไว้หน่อยนะครับ
อันนั้นเป็นรุ่นพี่นะครับนี่เด็กก็เนี่ยน้องก็โดน
น้องก็ไม่กล้าจะตอบโต้อะไรคนอื่นก็ถ่ายคลิปอยู่
บางคนนั่งสูบบุหรี่อยู่ยืนสูบบุหรี่อยู่ก็มี
ถ้าไปดูช่วงท้ายคลิปเนี่ยมันจะมีช่วงเอาสายยางฟาดอีกนะ
เตะเขาเสร็จเนี่ย เดินมาก็มาสูบบุหรี่ต่ออะไรต่อนะฮะ
เด็กชายวัยสิบห้าปีนะฮะในชุดนักเรียนนะครับ
พี่สองคนสลับกันเตะต่อยทำร้าย
น้องก็ยกมือไหว้ขอร้องร้องขอ คือก็โดนอยู่โดนอยู่จนน่วมอะนะฮะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอทำร้ายเขาเสร็จเนี่ยนะก็ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จำไว้นะ อย่าไปทำอีกเราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาไปทำอะไรไว้นะ
พวกนี้ไม่พอใจ จับไม้จับมือคือน้องก็เหมือนกับก็ฝืนใจต้องยอมจับมือกับรุ่นพี่
โดนซ้อมอยู่เรื่อยนะฮะ หลายครั้งหลายหนนะฮะ มันยังมีคลิปเหตุการณ์ในส่วนอื่นๆอีกนะครับ
ไม่ใช่แค่แค่หน้าบ้านหลังนี้นะฮะ คือ พอน้องทนไม่ไหวเนี่ยน้องบอกโดนมา
ปีนะฮะตั้งแต่มหนึ่งยันมสามนะครับ
ก็เลยไปบอกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็พาลูกเนี่ยไปแจ้งความ
ตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จันทบุรี
นี่เห็นไหมไอ้คนนี้ก็ยืนนี่นั่งสูบบุหรี่ ไฟฟ้า โอ้โห
นี่พ่นปูดไปเห็นไหมอ่าตำรวจที่ไหนบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้า
ห้ามจำหน่ายห้ามขายห้ามครอบครองเนี่ย
ดูซะนะนี่เด็กอายุสิบห้าสิบหกนั่นบ้องอะไรอีกก็ไม่รู้
คือมันไม่กลัวเด็กรุ่นน้องจะเจ็บนะมันกลัวบ้องมันจะพัง

เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งไปต่อยเพิ่งเอาสายยางไปฟาดเขา
ขอไปดูภาพเมื่อกี้หน่อยได้ไหม ไปจับมือ
ไอ้คนนี้เนี่ยไปต่อยเขาใหญ่เลยนะ
พอเสร็จแล้วก็เดินไปแล้วก็ทำเป็นแบบเหมือนจับมือว่าโอเคนะ
ไม่ติดใจกันนะ โอเคอะไรอะพี่อุ๋ย
คือเด็กก็ต้องยอมจำใจโอเค

นี่เดี๋ยวค่อยดูนะเนี่ย เนี่ย โอ้ย
แล้วพอต่อยเขาเสร็จก็มาจับมือ

ดูนะ เห็นไหม เอาไม่ คืออะไรอะ
ใช่แค่นี้นะน้องเนี่ยโดนโดนในห้องอีกนะ
คือนี่เห็นไหมไอ้คลิปทั้งหมดเนี่ย
เป็นหลักฐานชั้นดีนะครับทุกผู้ชมครับคือน้องโดนอยู่เรื่อยฮะ สมมุติว่าชื่อน้องเอนะหลัง
ที่ไปบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ไปแจ้งความคดีไม่คืบนะครับ
ตั้งแต่มิถุนายนไม่คืบเลย
คุณกันจอมพลังก็เลยไปตามคดีให้เลย
ของอย่างนี้ต้องให้กันจัดการ
กันจอมพลังนี่เขาเห็นเด็กถูกทำร้ายนี่เขาไม่ได้เลยนะฮะ
เด็กสตรีนี่ช่วยทุกเคสค่ะ
พวกนั้นนี่ต้องให้กินข้าวผ่านทูบกันบอก

คือ น้องเอเนี่ยบอกว่ารุ่นพี่ที่ทำร้ายเนี่ย
ทำร้ายตั้งแต่อยู่ม๑ยันม๓นะ
มหนึ่งนี่อายุประมาณสักสิบสามนะพี่อุ๋ย
ตอนนี้สิบห้าฮะมหนึ่งยันมสามถูกทำร้ายเรื่อยมา
รุ่นพี่กลุ่มนี้ชอบสั่งให้ทำหลายอย่าง
คือให้แก้ผ้ามั่งถ่ายคลิปวีดีโอเก็บเอาไว้
เพื่อประจานบ้างถ้าไม่ทำก็จะถูกซ้อม
ทำอะไรผิดใจไม่ได้ดั่งใจก็ถูกซ้อม
หนักเนี่ยถึงขั้นมีแบบเอาน้ำมันมาราดแล้วจะจุดไฟเผาก็มี
โชคดีมันยังไม่ได้เผา แล้วขู่ห้ามไปบอกพ่อบอกแม่ห้ามบอกครูห้ามแจ้งความ

รุ่นพี่กลุ่มนี้เนี่ยน้องเขาอยู่หอพัก
เคยบุกมาถึงหอพักทำลายข้าวของจนเสียหายทำร้ายร่างกายก็มี
น้องบอกเคยไปแจ้งครูนะ เคยไปบอกครูว่าผมถูกทำร้าย
ครูบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกอ๋อทำอะไรไม่ได้หรอก ยังไงคะ
เหตุการณ์มันเกิดนอกโรงเรียน มันเกิดที่หอพักเธอไง
สุดท้ายน้องเครียดมากนะฮะถึงขั้นเคยคิดจะฆ่าตัวตาย
เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าแต่โชคดีเหลือเกิน
น้องยังไม่คิดถึงขั้นนั้นน้องตัดสินใจเนี่ยมาบอกพ่อกับแม่ก่อน
แล้วก็เอาคลิปเนี่ยที่ว่ามันส่งต่อส่งต่อกันเวลามันทำร้ายน้อง
น้องก็อัดบันทึกคลิปเอาไว้ แล้วเอามาให้พ่อกับแม่ดู เก็บเอาไว้ ค่ะ ไม่กล้าทะเลาะกับเขาครับ เขาส่วนมากเขาจะหาเรื่องผมมากกว่า ถ้าเราไม่มาเราเรียกเขาเรียกแล้วเขาไม่เราไม่มาเนี่ยเขาจะทำยังไง ก็ตามถึงหอเลยครับก็โดนก็โดนถึงหอเลยก็ขู่ว่า
ถ้าบอกพ่อแม่หรือว่าแจ้งตำรวจนี่โดนอีกนะโดนเพิ่ม
เราก็เลยไม่กล้าด่าพ่อแม่ ใช่ครับแต่ว่ามันมันทนไม่ไหวแล้วครับพี่
มันก็ต้องมาแจ้งให้ทุกคนรู้ครับว่ายังมีคนแบบนี้อยู่
คืออย่าไปทนนะน้องนะอย่าไปทน เราจะไปทนให้พวกนี้ที่มันมันเป็นใครที่ไหนก็ไม่
รู้ว่าไม่ใช่ญาติพ่อแม่ไม่ใช่พี่น้องเราเลยอะใช่ไหมมันจะให้มันมาเตะมาต่อยมาทำร้ายมาทรมานเราทำไม
ไม่มีเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้นที่ใครจะทำร้ายใคร
ต่อให้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ทำร้ายลูกแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เราจะไปให้มันไอ้พวกนี้มันไอ้เด็กแบบที่พ่อแม่มันก็ไม่ได้ดูแลนะใช่ไหม
สูบกัญชาสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปมั่วสุมกันแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นที่เห็นว่าเขาไม่มีทางสู้
ทุกผู้ชมครับพ่อกับแม่ของน้องเอบอกว่าพอเห็นคลิปของลูกชายเนี่ยรับไม่ได้นะฮะ
ขนาดลูกชายร้องขอชีวิตรุ่นพี่เหล่านี้ก็ไม่หยุดนะครับ ไปบอกครูแล้ว ครูก็บอกทำอะไรไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นนอกโรงเรียน สุดท้ายพอลูกมาบอกเนี่ยพาลูกไปเซ็นใบลาออกเรียบร้อย
แล้วไปแจ้งความที่จันทบุรีที่สพที่เกิดเหตุตั้งแต่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
จนถึงขณะนี้กลางเดือนสิงหาแล้วคดียังไม่คืบอะไรเลย
หลังจากที่มาแจ้งความเนี่ยพ่อกับแม่ของน้องเอบอกว่าหนึ่งในกลุ่มที่ทำร้าย
โทรมาหา โทรมาขอร้องว่ายังไงรู้ไหม อย่าแจ้งความได้ไหมครับผม เหรอคะ ว่า

ไม่เห็นหยุดเลย ทำกับน้องยังกับแบบเยี่ยงสัตว์น่ะ แม็กมันวางหูไปเลย
วางสายไปเลยแต่สุดท้ายทางคดีก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
หลังจากมาขอความช่วยเหลือกับคุณกันจอมพลัง
แล้วคุณกันมาตามเรื่องให้ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ยังไงคะ คืบทันทีเลยค่ะ คืบเลยฮะ ตำรวจไปตามตัวเด็กกลุ่มที่ก่อเหตุทั้งหมด
มาที่โรงพักนะครับทุกผู้ชมครับนี่แม่ของเด็กที่ก่อเหตุมาด้วยนะ
หนึ่งในเด็กผู้ที่ก่อเหตุนะแม่เขามาด้วย แม่เขาก็บอกแม่ก็ขออธิบายในมุมของแม่บ้างก็แล้วกัน
เอาละยอมรับว่าลูกชายแม่ก่อเหตุจริง แต่ลูกชายแม่ทำไปเนี่ยเพราะโมโห ก็เออะ ตอนต่อยแล้วเนี่ย
ล้มแล้วมาทับตัวลูกชายแม่ อันนี้เป็นหนึ่งในเด็กที่ก่อเหตุ พี่อุ๋ยขอเหตุผลอีกทีได้ไหมคะพี่ อ่าอ่า
ไม่ใช่ไอ้พวกที่ไปต่อยหลักจะมีเด็กอีกคนนึงที่ไปร่วมด้วย แม่ของเด็กคนนี้บอก
ลูกชายแม่เนี่ย โมโหที่ตอนเอถูกไอ้พวกนั้นต่อยแล้วล้มมาทับตัวลูกชายแม่
ลูกชายแม่ก็เลยต่อยไปสองทีไม่ได้ตั้งใจจะแบบร่วมทำร้ายทรมานอะไรแบบนั้น
แล้วความจริงเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะขวัญ แม่ขอบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของเด็ก ค่ะ
ไม่ใช่เหรอเด็กทะเลาะกัน เด็กกลุ่มนี้เขาสนิทกันอยู่แล้ว เออเขาก็แค่ทะเลาะกันแค่นั้นเอง โอ้โห
แม่ก็ไม่รู้มาก่อนนะว่าลูกชายแม่เนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบนี้ ตำรวจมาถึงบ้านนี่แม่ยังตกใจอยู่เลยว่า
เอ้านี่ลูกแม่ไปร่วมก่อเหตุแบบนี้เหรอเนี่ย คนผู้ชายเนี่ยที่ผ่านชีวิตมาเนี่ยจะรู้
คือแม่พูดไม่ถูกนะแม่เป็นผู้หญิงอะคือคือพออยู่ในกลุ่มใช่ไหมคะมันเฮ้ยเห็นเขาต่อยกันก็เหมือนกับว่าเออมึงล้มมาใส่กูเหรออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนว่าคนนั้นอะผิดอยู่แล้วแหละคนที่ชื่อบั๊กเนี่ยก็โดนทำโทษเนี่ยก็ผิดอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะ
คือเขาล้มลงมาเท้าก็คือเด็กวัยรุ่นก็ก็ต่อยกันอยู่ตรงนั้นคือเหตุการณ์ตรงนั้นนะแล้วก็ก็ต่อยกลับอย่างเนี้ยคุณเฮ้ยมึงโดนกูเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีหลายครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียวอะค่ะคุณแม่เหตุการณ์ อ่าแม่ ความจริงผมก็
ไม่อยากให้เห็นภาพความรุนแรงอะไรเยอะแยะนะ แต่มันติดใจเหลือเกินแม่เขาบอกอะไรนะแม่มันก็ทะเลาะกันมันก็ ค่ะ
กันเท่านั้นเองเด็กวัยรุ่น เด็กเขาสนิทกันเขาก็แค่ทะเลาะกันเอง อะทีมงานขอคลิปดูอีกสักทีนึง เด็ก
แค่ต่อยกันตามภาษาวัยรุ่นใช่ไหม ทะเลาะกัน อ่าแค่ต่อยกันตามภาษาวัยรุ่น ใช่ค่ะ อืม อืม
ประธานโทษนะฮะ โดนไปแทบตาย ใช่ร้องขอชีวิตอะค่ะ นี่ถ้าเป็นลูกชายผมไม่ต้องถึงกัน
ท่านผู้ชมครับ โลมา โลมาคือลูกชายของแม่ ที่แม่บอกว่าก็ลูกแม่เนี่ย ค่ะ
โดนเอเขาล้มทับตอนที่ถูกสองคนนั้นต่อย แต่มันเป็นเหตุการณ์ในห้องนะ
โลมาบอกว่าอย่างนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเขานัดเอให้มาที่บ้าน รุ่นพี่สองคนคือมิกกับแม็กซ์
มาด้วย แล้วสองคนเนี่ยคือมิกกับแม็กเนี่ยเขาไม่พอใจเออยู่แล้วเพราะเอ
เนี่ยเคยไปทำร้ายรุ่นพี่มาก่อน ก็เลยลุมเตะลุมต่อยเอจังหวะนั้นเนี่ย
ผมไม่ได้ยุ่งด้วยเลยนะโลมาบอก ไม่ได้ร่วมทำร้ายเลย ตอนที่รุ่นพี่ลากเอ ค่ะ
เข้ามาในบ้านเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยเอเนี่ยล้มแล้วมาทับผมผมนั่งอยู่บนโซฟา
ผมก็โมโหสิ เลยลุกขึ้นมาชกเอไปสองครั้งเตะไปอีกทีนึง นี่ฮะ
ระหว่างนั้นกำลังสัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
โลมาหันมาตะคอกใส่นักข่าว บอกเอาไมค์ไปไกลหน่อยไหมผมไม่ชอบเอาไมค์มาจ่อ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหผมอยากจะบอกเหมือนกันนะว่าในมุมของผมเนี่ย
ทางฝั่งคนเสียหายเนี่ยที่ไปแจ้งความเนี่ยคือเอเนี่ย ก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนาหรอก อืม
ผมรู้จักกันมาสามปีผมรู้จักเขาดีกว่าผู้สื่อข่าว
ผมผมกล้าพูดผมกล้าพูดว่ามันก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้น
เพราะว่าผมบอกว่าผมอยู่ด้วยกันผมรู้ทุกอย่าง
เพราะว่าผมรู้ทุกอย่างไงพี่ว่าผมรู้ผมอาจจะรู้อะไร
ผมอยู่กับน้องมันมาสามปีผมอาจจะรู้อะไรมากกว่าพวกพี่ก็ได้ถูกไหม

นะอะเราฟังก่อนนะ ไม่พูดพี่

นี่เป็นยังไง

ว่างๆโลมา ผ่าน

อยากรู้จักเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับ มีแม่ของผู้เสียหายนะฮะ
พอรู้ข่าวว่าเอามีเคสของเอเนี่ย

หมายถึงว่ามีน้องอีกคนนึงโดนทำร้ายเหรอพี่อุ๋ย

ใครนะมิกแม็กอะไรนะ นี่ฮะโลมงโลมาอะไรเนี่ยบอกเมื่อสองเดือนก่อนลูกชายขี่จักรยานยนต์ไปตลาด
ไปกับน้องชายอายุหกเจ็ดขวบ เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่กันสิบกว่าคน
ขับรถกระบะมาปาดหน้าแล้วรุมซ้อมเอาก้อนหินทุบหน้า ทั้ง
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ต้องรักษาตัวอยู่หนึ่งเดือน
นี่แจ้งความไปแล้ว เอ๊ะยังไงกันเนี่ย ด้วยความ
นะฮะพี่ตำรวจที่จันทบุรี เขาบอกเขาแจ้งความเหมือนกันคดีก็ไม่คืบเหมือนกันเลย ค่ะ

ช่วยเคสนี้นี่สมมุติว่าชื่อบีไปเลยก็แล้วกันค่ะบีเลยต้องมาเลยแม่ของบีมา

โดนด้วยโดนเหมือนเอเลย
นเป็นสิบอะค่ะโดนหินทุบโดนท่อตีโดนแบบโดนทั้งหมดเยอะอะค่ะ

เคยแจ้งความที่นี่ไว้แล้วสองครั้งค่ะ

คดีก็คือแจ้งไปก็คือยังเงียบอยู่
เราก็รออยู่ว่าทางผู้ปกครองจะว่ายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเด็กยังมาก่อคดีอีก ท่านผู้ชมครับคุณกันจอมพลังบอกว่า จะขอเดินเรื่องดำเนินคดี กับเด็กกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดนะฮะ
เพราะพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ขนาดตอนที่แม่ของน้องบีผู้เสียหายรายใหม่ที่ทราบข่าวเนี่ย
มาหาที่โรงพักเชื่อไหม ค่ะ
คือไอ้แก๊งพวกนี้ตำรวจเขาไปตามมาใช่ไหม

พอรู้ว่าเอ้าน้องบีเนี่ยมาแจ้งความเพิ่มมาตามความคืบหน้าคดีเพิ่มอีกคนนึง
ค่ะ นะฮะ คือ คนในกลุ่มของแก๊งพวกนี้เนี่ยขี่จักรยานยนต์วนเวียนเข้ามาที่โรงพักนะฮะ เนี่ย
ท่านผู้ชมถามโรงพักไหนสภ.เมืองจันทบุรี สภ.ใช่สภ.จันทบุรี ค่ะ เมืองจันทบุรี
นี่วนมาเลย สงสัยจะอยากเจอกันจอมพลังหรือยังไง มาทำไมคะ
ดูหน้ากันเห็นไหมกันเริ่มขึ้นแล้วนะ ลองฟังกันหน่อย
แล้วเมื่อกี้คนที่เอาหินทุบหน้าลูกเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี้ยยังขับมอไซค์มา
เยาะเย้ยอยู่อยู่ที่สพจันทบุรีคิดดูดิมันขับมาเยาะเย้ยแม่
ผู้เสียหายถึงในโรงพักอะ ถ่ายรูปเขาอะที่นี่มันไม่มีสลด
เลยอะนะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่ผมเดินทางมาจากกรุงเทพ
ก็ลื้อแม่งให้หมดนะครับไอ้แก๊งเนี้ยนะก็ลื้อแม่งให้หมดนะ
อะไรที่ดำเนินคดีได้ก็ต้องดำเนินให้ได้ทุกอย่างแล้ววันนี้เรื่องต้อง
เดินนะมันทุเลศมากทำลูกเขายังจะกล้ามาถึงในสอนอ
สพนี่มันสถานีตำรวจนะ มึงทำเขาแล้วมึงยังกล้ามาเยอะเย้ย
ถึงในนี้ได้เนี่ยโอ้โหมึงไม่กลัวกฎหมายแล้วนะ
วันนี้ก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดครับตอนเนี้ยเดี๋ยวท่านภูมิกับเนี่ย
จัดกำลังเจ้าที่ตำรวจกำลังจะไปรับน้องนะครับ
ที่โรงเรียนเพื่อมาที่สพนะแล้วผมรับประกันความปลอดภัย
นะครับปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าใครเนี่ยมันจะคุกคาม
ข่มขู่น้องนะครับนะ เดี๋ยวท่านเจอผมนะท่านเคย
เหมือนที่ผมบอกไงท่านเคยไล่ล่าเขาวันนี้ผมจะไล่ล่าพวกท่านบ้าง
เดี๋ยวเอากันให้สุดกันไปข้างหนึ่ง เคยไล่ล่าเขาวันนี้ต้องถูกไล่ล่าบ้างแล้ว
นะไม่ได้ว่าไล่ล่าทำร้ายนะ คือถ้าคดีไม่คืบเนี่ย
ใช่ไหมคือพอพอรู้ว่าเขาแจ้งความโทรมาบอกอย่าแจ้งความได้ไหมครับ
ผมกำลังเรียนอยู่อืมแล้วเกิดอีกฝั่งเขาถูกทำร้ายจนเขาแบบ
ตัดสินใจถ้าเขาไม่บอกพ่อกับแม่ก่อนเนี่ยเขาไปฆ่าตัวตายทำยังไง
แล้วที่สำคัญเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ของไอ้เด็กพวกนี้นะ
วันนี้มาแค่คนเดียวนะผู้ปกครองที่เห็นเนี่ย
มันมีอีกหลายคนโดยเฉพาะไอ้คู่นั้นใช่ไหม

ไฟฟ้าอยู่ คือคุณ เข้าใจแหละว่าคนเราต้องทำมาหากิน ทุกคนก็ทำมาหากินหมด
แหละมีใครบ้างเติบโตมาไม่ทำมาหากิน ทำมาหากินแล้วเนี่ยความรับผิดชอบกับ
สังคมมันต้องมีด้วย คือคุณไม่ใช่บอกว่าคุณทำมาหากิน แต่ คุณไม่ดูแลลูก
หลานคุณเลย แล้วปล่อยให้เป็นภาระกับสังคมอย่างนี้เหรอเนี่ย นี่พ่นควันอย่างนี้สูบบุหรี่ไฟฟ้ามีบ้องกัญชาแล้วก็ไปละลานลูกหลานคน
แห่งชาติต้องดูแล้วนะว่าเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมเอาเอาแค่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมพ่น

ที่เขาดูมีความหวังตอนยืนข้างคุณกัน
แสดงว่าเขา เขาไม่ได้มีความหวังอะไรเลยตอนที่ไปหาตำรวจ
ก็เขาดูมีความหวังจริงตอนคุณกันพูดว่าจะเอาดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดอะ
เพราะฉะนั้นหน่วยงานรัฐจะตำรวจหรือว่าจะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
อย่าไปโทษประชาชนเลยครับว่าเอ้า ฟ้องสื่ออีกแล้ว
ไปหาเพจดัง ไปหาคนดังไปหาคนที่คอยช่วยเหลือประชาชนอีกแล้ว
ฟ้องเขาทำไมมาบอกเจ้าหน้าที่สิก็บอกแล้วมันไม่คืบหน้า
แม่บอกว่าแจ้งตั้งแต่มิถุนายนแล้วไม่มีอะไรเดินเรื่องอะไรเลย
พอบอกคุณกันปุ๊บมันเกิดเรื่องเลยนะ
นี่ไม่นับที่ต้องไล่ไปถึงครูอีกนะที่เด็กบอกไปบอกครูแล้ว
ครูบอกทำอะไรไม่ได้หรอกมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นอกโรงเรียน